สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้ค่ะ
ไปดูกันก่อนเลยนะคะกรณีของนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือป้อม
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ได้พานางสาวรุ่งทิพย์ภรรยาตั้งคันเก้าเดือน
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งว่าภรรยายิงตัวตาย
แต่ว่าพี่สาวก็ไม่เชื่อเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนไปก็คือเกิดตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดทางครอบครัวค่ะร้องขอให้หมอปลาไปช่วย
เพราะกลัวว่าผู้ตายนั้นน่าจะถูกสะกดวิญญาณนะคะ

หมอปลาพร้อมทีมงานทำพิธีจัดสายสิญ
ที่ใช้มัตราสังนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์
อายุยี่สิบเก้าปีซึ่งท้องเก้าเดือน

ยิงเข้าที่ศีรษะทะลุท้ายถอยเสียชีวิต

หลังพี่สาวและญาติผู้ตาย
มาขอให้หมอปลาช่วยประกอบพิธีปลดปล่อยวิญญาณ

ก็ไม่เคยมาเข้าฝันหรือสื่อสารอะไรกับญาติๆเลย เดี๋ยวตอนที่เดี๋ยวพอไม่แฟนผมไปใส่ปากเสร็จแล้วอะ ผมจะเอาสายสิญจน์เนี่ยดึงมาตรงนี้ คือ ที่แม่กังวลอะแม่กลัวว่า ใครจะทำอะไรลูกสาวกับหลานกับหลานสาวที่เสียที่แม่บอกว่าเขาไม่มาฝันไม่มาเกาะมาแกะเลย บอกแม่ว่านะ
โดยภรรยาหมอปลาได้ตัดสายสินที่มัตราสังออก
แล้วนำต้นบอนไปใส่ปากผู้ตาย
ตามความเชื่อว่าเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนา
จะสามารถคลี่คลายได้

มาบอกว่าเริ่มมีคนได้กลิ่นเหม็นเน่า

เพื่อให้ดวงวิญญาณน้องเนี่ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาที่ครอบครัวเขาสงสัยเนี่ย
คือน้องไม่มาเข้าฝันไม่มีอะไรมาเลย
แต่เมื่อคืนหลังจากที่เราทำพิธีไปแล้ว

พี่สาวที่ว่าพี่แพลวนอนไม่หลับเลย
มันเหมือน มาเดินบริเวณตัวแกหรือว่ามีเสียง
ซึ่งเป็นสายลับว่าน้องมาหาเขา

ด้านนางสาวเฉิดโฉมคำตันพี่สาวของนางสาวรุ่งทิพย์

ว่าในป้อมสามีผู้ตายอาจเป็นคนก่อเหตุ
แต่ทำไมถึงไม่ยอมรับสารภาพ
แถมยังโยนความผิดให้เป็นการฆ่าตัวตาย
อีกทั้งหลังเกิดเรื่องทั้งสองครอบครัว

นำซ้ำทางพ่อของในป้อมยังมาบอกอีกว่า
ให้ไปบอกตำรวจว่าเหตุการณ์นี้
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย
และมองเรื่องนี้เป็นการฆ่าตัวตายเท่านั้น

น้องสาวไม่เคยมาสื่อสารอะไรเลย

ขอให้หมอปลามาช่วยในครั้งนี้
พอหมอปลามาทำพิธีให้เมื่อคืนนี้พี่แพลว

เหมือนไอ้นู่นตุ๊บไอ้นี่ตับบนหลังคาบ้านอะ
ก็สบายใจเพราะว่าเราก็อยากให้น้องเราแบบ

ใบก้านบอนมั้งคะ
เอาใส่ปากน้องเราอะเขาแบบว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวน้องเราจะพูดหมด

พ่อเขาบอกว่ามาพูดกับพี่แพลวที่ว่าวันเกิดเหตุนะ

ว่าอย่าติดใจเอาความ

แล้วก็บอกว่าเพราะว่าลูกชายเขาจะได้ทำงานเป็นปกติ

พนักงานสอบสวนต้องทำงานอย่างรอบครอบ
เพราะเป็นการตายผิดธรรมชาติ
แม้ว่าช่วงเกิดเหตุสามีของผู้ตาย
นำตัวผู้ตายส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
และกลับมาทำความสะอาดที่เกิดเหตุ

ยิ่งมีพิรุษเพราะถือว่าเป็นการทำลายหลักฐาน
พนักงานสอบสวนต้องเฉลียวตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ให้ญาติตั้งข้อสงสัยแล้วจึงตรวจสอบภายหลัง
และอาจจะทำให้การทำงานของพนักงานสอบสวน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน